อีกคู่หนึ่งนะคะสำหรับคุณเวย์และคุณนานาค่ะ
คู่นี้โอ้ยครอบครัวอบอุ่นเหลือเกินนะคะ
แต่ว่าแฟนจ๋าหยุดมโนนะคะ
เพราะก่อนหน้านี้แฟนมโนว่าคู่นี้เนี่ยจะมีเบบีเพิ่มค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณนานาเขาไปโพสต์มีความแบบเป็นใน

แต่ไม่ต้องสงสัยไกลค่ะหยุดหยุดนะคะ
เพราะว่าคุณพ่อเวย์เนี่ยเปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเลยนะคะ
ว่าตอนนี้เนี่ยภรรยาคนสวยคุณนานายังไม่ท้องจ้ะ
แล้วก็แต่ว่ายังไม่ปิดอู่นะคะ
แต่ตอนนี้เพียงแค่น้องของบีน่ากับบุ๊กลินยังไม่มาเท่านั้นเองคุณ

ถ้าถึงเวลาให้เขาตัดสินใจเอาเองว่าเขาอยากหรือไม่อยาก
แต่ว่าเราก็สนับสนุนอะไรที่เขาอยากจะทำครับ
ถ้าสมมุติมีงานวันนี้บลุ๊กลินอยากไปไหม
ถ้าเขาไม่อยากไปก็เราไม่บังคับให้เขาไป